อีกประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงเวลานี้คือการที่กกตแจ้งข้อกล่าวหากับหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเพราะว่าถือครองหุ้นสื่อนะครับ
นายธนทรเตรียมกลับจากต่างประเทศมาชี้แจงกับกรกต.
ขณะเดียวกันมีอดีตกกตออกมาเตือนว่าเรื่องนี้อาจมีผลกระทบตามมา ติดตามจากรายงานครับ
ใหม่ทุกคนก็ยังเชื่อในความบริสุทธิ์ของพวกเราแล้วเชื่อว่าคดีนี้เป็นความมุ่งหวังที่จะทำลายกันทางการเมือง
เราจะขอเดินหน้าสู้คดีด้วยความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกท่านครับ ผมจะเปลี่ยนมันกลับให้กลับไปถึง
วันที่ ยี่สิบห้า เพื่อไปตอบโต้ข้อกล่าวหาต่างๆ
เพื่อไปชี้แจงกับกกต.ด้วยตัวเอง
ด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ใจด้วยความเชื่อมั่นว่า
พวกเราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยกัน
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ตอบโต้ผ่านคลิปวิดีโอที่ส่งตรงมาจากประเทศเนเทอร์แลนด์
หลังทราบมติของกรกตที่แจ้งข้อกล่าวหาตัวเขาเอง
ขาดคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เนื่องจากมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีรักมีเดีย
ซึ่งเป็นธุรกิจที่ประกอบกิจการด้านสื่อนิตยสาร
พร้อมยืนยันจะขอเดินหน้าสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
และยังมีกำลังใจดีแม้จะทราบว่าคดีนี้
มีเป้าหมายทำลายชีวิตทางการเมืองของตัวเขาเองและพักอนาคตใหม่
เช่นเดียวกับนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
รู้สึกประหลาดใจกับมติของกรกต.
เพราะได้หยิบยกเอกสารหลักฐานต่างขึ้นมาแก้ต่างให้กับหัวหน้าพัก
ชัดเจนแล้วแต่ยิ่งแก้ไปแก้มากลับมัดตัวนายธนทรแน่นขึ้น
ทั้งเรื่องวันโอนหุ้นให้มารดา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเวลา สิบหก นาฬิกา
ตรงกับวันที่เจ้าตัวยังปราศัยหาเสียงอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ยังไม่รวมถึงหลักฐานการโอนหุ้นไปมาระหว่างมารดากับหลานทั้งสองคน
ซึ่งมีคำอธิบายว่าเป็นการโอนเพื่อให้หลานเรียนรู้การทวงหนี้เท่านั้น
ส่วนฝากฝั่งแกนนำรัฐบาลตอบคำถามถึงเรื่องนี้เช่นกัน
ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งการหรือชี้นำกรกต.
และเชื่อว่าบ้านเมืองจะไม่วุ่นวายหากนายธนทรถูกดำเนินคดีจริง
เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
สอบถามเรื่องอะไรสกัดดาวรุ่งดาวเรื่องอันนี้ผมถือว่า
อยากจะบอกเป็นครั้งที่ร้อยแล้วว่าคอสชไม่เกี่ยวข้องนะครับ
เป็นเรื่องของกฎหมายเลือกตั้ง เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูล
ทุกอย่างก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของกรกต.
นะครับแล้วก็หลายอย่างก็เข้าสู่กระบวนการศาลนะซึ่งผมก็ยุ่งเกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วทั้งหมด
นะครับผมเคยบอกมาตั้งนานแล้ว
มันจะไปสั่งอะไรใครเขาไม่ได้หรอกนะครับ
ไม่ไม่วุ่นไม่วุ่นทำตามกฎหมาย ไม่วุ่นทำตามกฎหมาย
ก็เป็นเรื่องของกรกตเขาเป็นเรื่องของ กฎหมายนะเขาว่าไป
เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรคอสชไม่ได้ไปยุ่งอะไร
ประชาชนรู้นะ
ขณะเดียวกันก็มีคำถามจากนายสมชัยศรีสุธิยากร

ตั้งข้อสังเกตถึงการทำหน้าที่ของกรกต.
โดยระบุเจตนารมณ์ของกฎหมายห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อ
เพราะต้องการไม่ให้ใช้อิทธิพลของสื่อเพื่อการหาเสียง
หรือใช้สื่อเพื่อทิ้มแทงฝ่ายตรงข้าม
ลาออกจากสื่ออย่างเป็นทางการ

และคอยบงการทิศทางสื่อให้เอียงข้างนั้น
เลวร้ายยิ่งกว่าการลืมลาออกจากสื่อนิตยสาร
ที่ไม่เกี่ยวข้องหรือมีอิทธิพลใดทางการเมือง
ตำหนิที่เรื่องใหญ่กลับไม่คิด
แต่เรื่องเล็กกลับตีความตามกฎหมาย

จะเกิดผลกระทบตามมาอีกแน่นอน
เช่นเดียวกับนางสาวรัฐดาวันตันติวิทยาพิทักษ์

ระบุเมื่อกรกตตีความบังคับใช้กฎหมาย

ก็ต้องยอมรับการตั้งคำถามที่จะตามมาจากสังคมด้วยว่า
จะปฏิบัติต่อผู้มีอำนาจในพักการเมืองอื่น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน